คุณผู้ชมครับที่พัทธลุงเนี่ยมีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตตั้งแต่ สิบสอง พฤษภาคม
ญาติก็เอาไปทำพิธีชาปนกิจศพเป็นเผากันแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะโบราณเลยแหละนะฮะ
แต่ทีนี้เผาไปสามชั่วโมงร่างเนี่ยยังเหมือนเดิมเลย

เออทีนี้ทำยังไงดีล่ะเขาก็เลยคิดว่าวิญญาณคนตายน่าจะยังคงห่วงครอบครัวอยู่
นะฮะแล้วก็เลยมีคุณแม่เขาเนี่ยนะฮะก็เลยไปจุดทูบบอกให้ลูกเนี่ย
ให้ไปเถอะไปสู่สุขติเถอะไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยครับ
คนที่พูดเนี่ยคือแม่บุญธรรมเขาชื่อน้าแมวนะแต่ว่าคนตายนับถือเป็นแม่บุญธรรมนะฮะ
ก็เลยแม่ก็บอกว่าถ้ารักน้าแมวจริงก็ขอให้ไฟกินให้หมดเลย
ถึงว่าถ้าเกิดว่ารักแม่จริงก็ขอให้เผาให้ไหม้ไปเนี่ยนะฮะ
ญาติเนี่ยทำพิธีเผาศพผู้เสียชีวิตคือนายชาลิดขุนรักอายุสามสิบสามปีนะ
เอาศพออกมาจากโรงก็เผาเป็นเชิงตะกอนที่วัดหนองปรางที่อำเภอเมืองพัทธลุงนะ
พร้อมกับมีพิธีขอขมาอโหสิกรรมแก่ร่างที่ไร้วิญญาณ
สับปะเรอนะเผาสามชั่วโมงกว่าปรากฏว่าศพมันยังเหมือนเดิมอะคุณผู้ชม
สับปะเลอทำยังไงดีต้องโทรตามญาติกลับมา
ให้ญาติญาติกลับมาทำพิธีขอขมาศพอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการบอกกล่าวให้เขาไปไม่ต้องห่วง
พอญาติมาร้องขอไม่ต้องห่วงครอบครัวนะไปให้สบายนะ
ถ้ารักแม่จริงถ้ารักน้าแมวจริงก็ขอให้ไฟไหม้ให้หมดเลยนะ
พอเผาใหม่ทีนี้คุณผู้ชมแป๊บเดียวไหม้หมดเลยครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะนะกลายเป็นเท่าฐานหมดเลยนะครับ
ขณะที่ญาติก็เชื่อว่าสาเหตุที่ตอนแรกเนี่ยร่างเนี่ยไม่ยอมไหม้เนี่ยนะครับ
เพราะว่าน่าจะเป็นห่วงลูกแล้วก็ครอบครัวมากนะครับ
ทีนี้ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายชาลิดถูกทำร้ายจนเสียชีวิต สิบสอง พฤษภาคมนะ
ในการทุบทุบทุบเสียชีวิตที่คอกหมูนะฮะ
ภรรยาเนี่ยชื่อว่านางสุปรียาก็บอกว่าสามีเนี่ยรับจ้างเลี้ยงหมูให้กับน้าสาว
ก็คือน้าแมวเนี่ยนะฮะปกติทุกวันเนี่ยตัวเองจะไปช่วยสามีที่คอกหมู
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยสามีไปคนเดียวเพราะว่าฝนตกเธอเองก็ตามไปตอนหลัง
แต่สุดท้ายเนี่ยพอตามไปเจอว่าสามีถูกทำร้ายจนตายแล้ว
ขณะที่ญาติเนี่ยอยู่อย่างหวาดภาวะเพราะว่ารู้ตัวผู้ต้องสงสัยนะ
เป็นคนที่แจ้งจับนายชาลิตในข้อหาครอบครองอาวุธปืนโดยผิดกฎหมายนี่แหละ
หลังจากก่อเหตุเขาขโมยพระเครื่องที่ห้อยติดตัวของผู้ตายเอาไปด้วยนะ
ประกอบกับกลางดึกของคืนวันที่สิบสี่พฤษภาคมโรงจอดรถของญาติถูกคนร้าย
วัยรุ่นสองคนลักลอบเข้าไปวางเพลิงไฟไหม้เสียหายหมดเลยนะ
ตอนนี้ยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้ญาติญาติอยู่กันอย่างหวาดภาวะ
เพราะว่าคนร้ายอาจจะกลับมาทำร้ายคนในครอบครัวอีกก็ได้ถ้ายังจับไม่ได้
ก็เลยวิงบอลอย่างนี้ตำรวจพัทลุงต้องเร่งตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้ก่อนที่จะมีความสูญเสียเกิดขึ้นมากกว่านี้นะครับ